ภัยกันหน่อยชาวบ้านในจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
เป็นการเตือนภัยคุณป้ามหาภัยใช้คำนี้ก็ได้นะคะ
คุณป้าจะเดินเข้าไปในบ้านโดยเฉพาะบ้านที่มีอยู่แต่คนแก่
ทำเนียนเข้าไปคุณยายคุณยายจำหนูได้ไหมคะ
หนูเป็นอย่างนั้นหนูมาจากนั่นหนูมาจากนี่

หลังจากนั้นนะคะพอคุณยายเผลอค่ะ
ขโมยข้าวของในบ้านไปและบ้านบางหลัง
ถนนบางสายเขามีกล้องวงจรปิด
จับภาพพฤติกรรมป้ามหาภัยนี้ไว้ได้นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วก็ต้องเตือนภัยกัน
เพราะว่าตำรวจยังจับป้าไม่ได้ค่ะ
แค่เรื่องเรียนไปได้ไม่รู้นะ มาไปเลย อ๋อดีสุดเลย เย็นเลยนะ เออว่าแบบเป็นบางมันเป็นบางวันอยู่ ไปไปไหนนะ มันเป็นบางวัน

ไปตีเขาไปตีสนิทเขาเป็นญาติซะงั้น
เออแล้วก็เดินออกจากบ้านเข้าไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองตรังค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกโดนกันทั่วหน้าบ้านหลายหลังเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้
คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเอาดูคลิปนี้ก่อน
ผู้หญิงคนที่บอกว่าเป็นมิจฉาชีพป้ามิจฉาชีพป้ามหาภัยเนี่ย

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะเดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ทำท่าทีไปตีสนิทกับคุณป้าหรือว่าคุณยายที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
อายุน่าจะประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าปี
แต่งตัวจะดูดีหน่อยสะพายกระเป๋าด้วยถือร่มเดินเข้ามาในบ้าน
ทักคุณยายว่าจำหนูได้ไหมหนูเป็นญาตินู่นนี่นั่น
หลังจากนั้นก็บอกขอเข้าบ้านได้ไหมไปในตัวบ้านได้ไหมจะไปเข้าห้องน้ำ
สรุปสุดท้ายเอาเงินเอาข้าวเอาของของบางบ้านไปเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านหลายคนเขาบอกต่อกันจับพิรุธมาได้
จนเป็นคลิปนี้ก็คือบางบ้านเขาก็แอบหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายไว้แล้วก็จะเอาไปส่งตำรวจนี่นะคะ
นางฉิงถงหนวด อายุเจ็ดสิบสามปีหนึ่งในเหยื่อเนี่ย
เล่าว่าบ้านเธอเปิดเป็นร้านขายของชำ
เช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาที่บ้านมาคุยกับสามี
บอกว่าจำหนูได้ไหมหนูเป็นญาติของตาไง
แล้วก็ถามว่าตาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ตอนนี้อยู่กับใครบ้างล่ะใครเลี้ยงใครดู

สุดท้ายค่ะบอก โอ๊ยขอเข้าห้องน้ำหน่อย

เธอก็พาเดินเข้าไปหมายถึงเจ้าของร้านเนี่ยนะ

ป้ามหาภัยรู้ตัวค่ะว่าคงฉกทรัพย์บ้าน

ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์บอกว่าเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปเลยแล้วเจอกัน

ออกไปเลยกลางร่มเดินหนีไปเลยฟังเสียงค่ะ
โทรศัพท์ดังเขาก็ขอตัววะ
ผัวก็โตมาแล้วแหละ ผัวก็โตเรียกให้กลับ
โทรศัพท์ไม่ได้ดังอะ พูดเองนี่โทรศัพท์

เราไหวตัวกันก่อน ถ้าเราไม่ไหวไม่ตันอยู่แต่ตาก็หมดนั่นแหละ

และวันเดียวกันนี้ที่เข้าไปในร้านขายของชำของคุณป้าฉิงเนี่ย
เขาไปก่อเหตุอีกบ้านหนึ่งหลังด้วยนะ
เป็นบ้านของนางนิพาอนุกูลพันธ์อายุแปดสิบสองปีค่ะ
จะเข้าไปลักทรัพย์เขาแต่โชคดีไม่มีใครหลงเชื่ออีกแล้วนะคะ
สรุปว่าวันนั้นไม่สำเร็จ
ทีมข่าวไปดูข้อมูลย้อนหลังค่ะ
พบข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะพฤติการแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือหกเดือนที่แล้วค่ะนางโสภาทองเรืองรักอายุเจ็ดสิบปี
เป็นผู้เสียหายที่ถูกป้ามหาภัยรายนี้
หลอกขอเข้ามาในบ้านแล้วก็ขโมยกระเป๋าสตางค์ไป
ในกระเป๋าสตางค์มีเงินอยู่ตั้งห้าพันบาทนะคะ
และคุณป้าโสภาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาทักเลย
อ้าวยายจำหนูได้ไหมหนูเป็นญาติของยายไง
แล้วก็ขอดื่มน้ำพูดคุยกันพักหนึ่ง
หลังจากนั้นค่ะตามสูตรเลยขอเข้าห้องน้ำ
พอขอเข้าห้องน้ำเห็นกระเป๋าสตางค์วางอยู่ก็หยิบติดมือไปด้วยเลย
คุณยายเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้วกับตำรวจในพื้นที่อะหกเดือนผ่านไป
เรื่องมันเงียบหายไปแล้วก็กลับมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกซ้อนแบบนี้ขึ้นอีก
แต่ครั้งนี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดคุณแล้วก็บางคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
หน้าตาเนี่ยชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนลักษณะคุ้นเคย บอกตำรวจได้ค่ะ